กลับมารอบนี้คุณผู้ชมอย่างที่ทราบติดตามข่าวกันมา
คุณซาร่าคุณไม้เนี่ยเขามีเรื่องพิพาทกัน
เรื่องแบบ สิทธิ์ในการดูแลลูกนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคุณซาร่าหงายการ์ดเมื่อวานนี้เลย

เพราะตอนแรกก็คือเคยถามแล้วว่าท้องไม่ท้อง
สรุปนางหงายการ์ดคุณผู้ชมคุณซาร่าเนี่ย

ยอมรับว่าตนเองเนี่ยท้องจริง
ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือแล้วก็ลูกคลอดมาแล้วด้วย
เป็นลูกสาวน่ารักมากคุณผู้ชม
น่าเอ็นดูมากเพราะว่าเธอถ่ายรูปเป็นแบบ
เหมือนเป็นที่ละลึกลูกครอบครัว

ใช่นะคะสองเดือนเองคุณผู้ชมค่ะ
แต่สิ่งที่เราพูดถึงคือเธอหุ่นหุ่นดีเนาะ อันนี้คือภาพข่าวเมื่อ

ลงข่าวนะคะ คุณแม่เพิ่งคลอดลูกมาได้แป๊บเดียว

ความสวยว่าไปแต่เรื่องประเด็นข่าวนะคะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่เธอกีดกันไหมกับน้องเมเกลเนี่ยค่ะ
เธอบอกว่าจริงแล้วเธอหวั่นใจเพราะอะไรรู้ไหมคะ
มันเคยเกิดเรื่องราวครั้งหนึ่งที่แบบว่าตอนนั้นที่เธอท้องย้อนกลับไปเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้ว
แล้วที่เธอบอกกับไมค์ว่าเธอท้องแล้วไมค์ยกของออกจากบ้านออกจากห้อง
กลัวว่าครั้งนี้มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

นางก็ตกใจอีกทั้งตอนนั้นนางไม่มีความรู้เกี่ยวทางกฎหมายนางก็เลยไม่กล้าออกมาพูดความจริง

เพราะว่าก่อนหน้านี้คือนักข่าวก็สัมภาษณ์ย้ำหลายรายการแล้วนะคะว่าตกลงเนี่ย
คุณซาร่าท้องหรือเปล่าลูกผู้หญิงที่หลุดออกมาที่เหมือนคนท้องที่ไปรับน้องแม็กเวลเนี่ย
ใช่คุณซาร่าหรือเปล่าคุณซาร่าตอบว่าไงในครั้ง
ซาร่าบอกว่าดิฉันจำได้ดิฉันไม่ได้อยู่ข้างไหนนะออกรายการพี่หนุ่มกัญชัย
สภาพซาร่าอย่างนี้แหละค่ะมันเหมือนคนท้องเหรอคะ

ไม่เห็นหรอก แต่จริงเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาท้องหรือไม่ท้องไง
เขาแค่บอกว่าสภาพเขาตอนนั้นน่ะเหมือนคนท้องหรือเปล่า
มีคนพยายามถามแล้วแต่เราเข้าใจสิทธิของเขา
แต่ท้ายที่สุดคุณผู้ชมขอยืนคำครูเดชานิดนึงไม่ใช่ เดชาสิ อ่าความจริงก็คือความจริงอะ เออนั่นแหละ คุณผู้ชม อ่าครูปรีชาพูดผิด อะไรอะ ครูอะไรอะ เออ ครูไหนก็ได้อย่าไปพูดถึงครูจุ๋มแล้วกัน
ครูปรีชานะคะ ล่าสุดนะคะก็หลังจากที่คุณไมค์ออกคุณซาร่าออกมาแถลงข่าวนะคะ บอกว่าคือตอนแรกที่เขายื่นคัดค้านคุณไมค์เขาขอไม่ได้แค่รับรองบุตร

คุณผู้ชมนะคะซึ่งซาร่ายื่นคัดค้านไปนะคะ

คุณไม้ค่ะตัดสินใจเลยค่ะโพสต์เลย
ถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองน้องแม็กเวลค่ะกับโพสต์นี้ค่ะ
แล้วก็ใจความสำคัญก็คือว่าต่อจากนี้ไปผมจะเก็บเงินเข้าบัญชี
และมอบให้ลูกในวันที่ลูกบรรลุนิติภาวะ
ไอ้โพสต์นี้ทำให้ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเยอะนะ
แสดงความคิดเห็นบอกว่าคุณซาร่าอันนี้ตามที่ชาวเน็ตว่านะ
คุณซาร่าเป็นคุณแม่คนเดียวหรือเปล่าที่ออกมาให้พูดอะไรต่อหน้าสื่อ
แล้วทำให้คนไปสงสารคุณไม้มากขึ้น
เขาบอกว่าคราวนี้คุณได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสมใจแล้วนะ
เพราะว่าคุณไม้เนี่ยจะต้องเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เอาไว้ให้น้องแม็กซ์เวลตอนโตเท่านั้น
นี่มีคอมเมนต์หนึ่งดิฉันอ่านแล้วรู้สึกแบบมีคนกดไลค์เยอะด้วย
เขาบอกว่าตอนนี้ซาร่าอาจจะได้ดูแลลูกใกล้ชิดมากขึ้น
เพราะไม่มีพี่เลี้ยงแล้วไม่มีคนจ่ายเงินให้แล้ว
ดูสิว่าถ้าเป็นตัวเองจ่ายจะจ้างพี่เลี้ยงจ้างคนขับรถไหม
แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนตัวของพี่แจ๊กกะลีนนะคะซาร่าต้องพิสูจน์ตัวเองค่ะ
ในเมื่อเราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงในเมื่อเราตัดสินใจแล้ว
ที่เราจะเลี้ยงลูกสองคนด้วยตัวเราเองดังนั้นเราต้องพิสูจน์
ซาร่าต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้ไม่ต้องง้อ

แต่นิดนึงนะในที่เขาเรียกร้องเมื่อวานยังมีอยู่ติ่งในข้อท้ายนะ
ออกคนละครึ่ง ใช่ อันนั้นก็โอเค

อีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ถ่ายภาพกันอยู่เนี่ย
น้องเอมิลี่ลูกใครคะพี่แจ๊ค
คุณผู้ชมนะคะก็คุณซาร่าให้สัมภาษณ์นะคะว่าคุณพ่อของน้องเอมิลี่
ชื่อว่าดิมนะคะเป็นนายแบบยูเครน

แล้วก็คือไม่ใช่คนรัสเซียอย่างที่บอกไปนะคะ
คือเขาก็บอกว่าเขาไปเจอกันนี่แหละนะคะ
แล้วก็เขาทำงานในแวดวงโมเดลนางแบบในแบบ

แล้วเขาบอกว่าเนี่ยคุณพ่อของน้องเนี่ยนะคะ

เวลามาประเทศไทยอาจจะเซ็นสัญญาระยะสั้นสามเดือน
ประเทศจีนต่ออีกสามเดือนไปอังกฤษไปยุโรปอีกสามเดือน

แต่เขาก็บอกว่าเขาจะมีแพลนแต่งงานกัน
วันที่สองเดือนสอง สองพันยี่สิบก็คือสองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบ
ซึ่งมันก็ผ่านมานานชาติแล้วยังไม่ได้แต่งเพราะติดโควิดแหละ

แล้วก็ล่าสุดเลยเมื่อวานนี้ฉันดูรายการคุณพี่มดดำ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยคุณซาร่าเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คือเขาตกลงกันแล้วกับคุณวาดิมตั้งแต่แรก
ว่าจะไม่ลงรูปลงโซเชียลเพราะว่าแฟนเขาก่อนหน้านี้
จำได้ไหมที่แบบเรือยอดใหญ่ที่รวยที่

เคยแบบเปิดตัวไปออกรายกงรายการปรากฏรักพัง
มันไม่ประสบความสำเร็จ ใช่ก็เลยตัดสินใจขอเป็นรักที่ไม่ต้องเปิดเผยอะไรมากก็ได้
คุยกับคุณวาดิมว่ายูยูไอไอจะไม่ลงรูปกันนะเออนะคะ
แต่ว่ามันก็มีอีกกันนิดนึง มันมีแชทเรื่องแบบว่าขอตรวจ ดี เอ็น เอ ไปอีก อะไรอีกอะ

ตอนแรกเนี่ยว่าเออมันมีเรื่องราวของการแบบว่าพูดคุยกันอันนี้เขาว่านะ
อันนี้ใครขอ ว่าเขาว่าว่าเป็นทางคุณพ่อของน้องเอมิลี่
กับคุณแบบซาร่า ก็คือคุณวาดิมเนี่ยที่เป็นในแบบเนี่ยขอ ดี เอ็น เอ เหรอ อันนี้ว่าตามข่าวนะ ใช่
ในเรื่องของงานแต่งต่างฝั่งผู้ชายเองเนี่ยก็มีส่งโพสต์หลายอย่างนิดนึงนะ
คือเร่งด่วนนิดนึงฉันอาจจะชวนเพื่อนมาไม่ได้
แต่เดี๋ยวฉันจะขอร้องเขาอีกครั้งนึงอะไรอย่างนี้
ชาวเน็ตก็เอาตรงนี้คุณผู้ชมมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ย

ฝ่ายชายเขายังบอกว่าเป็นงานด่วนเลย

เอานะแต่เขามีลูกลูกสาวน่ารัก